ถ้าไม่นับวันนี้วันที่สิบหกใช่ไหมคะ

เพราะฉะนั้นผู้สมัครไม่แผ่วเลยค่ะ

พาคนในครอบครัวคนรักลงพื้นที่
ขอคะแนนเสียงจากชาวกรุงเทพมหานครด้วย

คนที่ขึ้นเวทีปราศัยบ่อยหน่อย
นี่แหละค่ะท่านนี้เลยนะคะบิ๊กวินพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะ
เมื่อวานนี้ขึ้นเวทีปลาใสใหญ่โซนกรุงเทพเหนือที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง
ย่านรามอินทานะคะ บิ๊กวินย้ำอย่างนี้เลย
นโยบายปิดจ๊อปความจนของคนกรุงเทพ ต่อไปนี้คนกรุงเทพจะไม่จนแล้วนะคะ
เป็นการประสัยท่ามกลางสายฝนที่กระหน่ำลงมานะคะแต่ว่ากองเชียร์ก็
นี่ใครคะ ลูกชายสุดหล่อหัวแก้วหัวแหวน คุณเอิร์ธถูกต้องค่ะ คุณเอิร์ธ
ใช่ค่ะขึ้นเวทีปราศัยช่วยคุณพ่ออีกแรงหนึ่งด้วยค่ะ
อัศวินเป็นคนไม่พูด อัศวินที่ผมรู้จักไม่พูดไม่อวดอ้างผลงาน
นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนยากครับ พี่น้องต้องเลือกระหว่างคนที่พูดหรือคนที่ทำ
และผมมั่นใจครับว่ากรุงเทพต้องไปต่อกับอัศวินขวัญเมืองครับ ขอบคุณครับ ไอ้ยา โอ้โห นี่ ไปต่อกันที่คุณสกลทีพัทยกุลครับ อดีตรองผู้ว่ากทมที่รอบนี้เนี่ยก็ลงชิงเก้าอี้ผู้ว่าเป็นครั้งแรกเลย คุณสกลทีขึ้นเวทีปราศัยในถิ่นเก่าหน้าลานคนเมืองศาลาว่าการกทมนั่นเองครับ
โอ้กองเชียร์ล้นหลามเลยนะ แล้วเขาบอกเขามีความมั่นใจในนโยบายเปลี่ยนกทมที่สามารถทำได้จริง
พร้อมทั้งลุยเดินหน้าหาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย
คุณสกลทีนี่โอ้โหขึ้นเวทีดีเบตเยอะด้วยนะ
ใช่ ดุเดือดหลายเวทีเลยนะคะ โอ้ดูเดือดเลยครับ
มาดูกันที่ดรพี่เอกันหน่อย ดรพี่เอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะก็ขยันเหมือนกัน
ลงพื้นที่หาเสียงช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้ไม่แผ่วเหมือนกันนะคะ
ควงใครมาด้วยละนั่นเอ๊ะใครนะสาวสวยคนนั้น
น้องแม้วค่ะสวิตาสุวรรณสวัสดิ์ภรรยา ไปอ้อน

ขอคะแนนเสียงตลาดรุ่งเจริญเขตยานาวาค่ะ
ดรพี่เอ๊ปราศัยปราศัยย่อยกลางตลาดเสนอแนวทางแก้ปัญหาปากท้อง
และเรื่องเร่งด่วนที่ดรพี่เอ๊บอกว่าจะแก้เร่งด่วนเลยคือ
ปัญหาน้ำท่วม โอ้ยิ่งช่วงนี้ฝนตกเยอะด้วย
ใช่ย้ำว่าตลาดรุ่งเรืองต้องการปั๊มน้ำอัตโนมัติ
ฟังเสียงดรพี่เอ๊พูดเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ฝนตกมาทีไรหน้าตลาดน้ำท่วมทุกทีนะครับ
ตลาดนี้ต้องการปั๊มน้ำอัตโนมัติครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วฝนตกต่อให้เราอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไม่รอดครับ
และอย่างที่พี่ปุ้ยบอกไปครับคุณผู้ชมไม่ถึงสัปดาห์แล้วนะ
อาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้เราจะเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสกกัน
ฉะนั้นยังไม่หมดเวลานะคุณผู้ชมที่จะมาแชร์แชร์ปัญหา
เจอปัญหาอะไรสำหรับคนกรุงในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
โพสต์มาเลยในโซเชียลมีเดียของตนเอง
และติดแฮชแท็กที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ
เรียนผู้ว่ามหานครครับ
ไทยรัฐอยากชวนให้มาร่วมส่งปัญหาถึงผู้ว่าคนต่อไปด้วยกันนะครับ
ค่ะโอ้ตื่นเต้นเนอะใกล้แล้วอะ